สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันณัฐชากิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะสุดสัปดาห์นี้ประเทศไทยของเรามีฝนมากกว่าแดดค่ะ
ทำให้ความชื้นในอากาศค่อนข้างสูง

อย่าลืมดูแลสัตว์เลี้ยงแล้วก็พืชผลให้มากเป็นพิเศษค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะคะฝนเยอะ
ความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงค่ะ
พื้นที่ใดมีฝนตกชุกเกษตรกรต้องระวังอันตรายจากภัยธรรมชาติ

รวมถึงโรคเน่าในผักและศัตรูพืชจำพวกหนอนค่ะ

ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนกระจายตัว
ความชื้นในอากาศค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน
เกษตรกรระวังศัตรูพืชจำพวกหนอนเจาะดอกมะลิ
และเปิดเครื่องตีน้ำเพิ่มออกซิเจนหลังฝนตก
จุดที่มีฝนเนี่ยริมทะเลเนี่ยคลื่นค่อนข้างสูงนะคะต้องระวังด้วย
ขณะที่ภาคใต้มีฝนตลอดช่วงความชื้นในอากาศสูงค่ะ

ชาวประมงเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดู
เจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาช่วยเหลือนานหลายชั่วโมงค่ะคุณผู้
เพราะว่าต้องประสบปัญหาสภาพอากาศที่ร้อนจัด
ในหน้าร้อนของประเทศจีนนอกจากนี้นะคะ
วานหนึ่งตัวเนี่ยมีน้ำหนักมากคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นต้องเอารถเคนมายกขึ้นแบบนี้
ก่อนที่จะค่อยส่งน้องวานะคะ
กลับคืนสู่ท้องทะเลค่ะ

สวัสดีครับ